คู่จิ้นอย่างไม้พัทรเดชแล้วก็ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์กันบ้าง
หลายคนโอ้โหลุ้นกันสุดตัวสุดโต่งเลยนะคะ
เพราะระยะหลังมานี้คู่นี้เนี่ยเขาตัวติดกันตลอด
ทริปแม่อ้ำก็ไปด้วยกันนะคุณ
ซึ่งหลายคนก็แอบคิดว่าเออจะเลื่อนสถานะเป็นคู่จริงแล้วหรือเปล่า
งานนี้ค่ะทั้งคู่ควงกันออกงานที่หัวหิน

ความสนิทสนมของทั้งสองเนี่ยเรียกว่าที่สุด
ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง
ส่วนเรื่องของพี่สาวคนสนิทพี่อ้ำพัชราภากับไฮโซโพก
พักนี้ออกทริปด้วยกันบ่อยนั้น

ก็เลยวันนี้ก็เลยรอบนี้ก็เลยแบบเออเบานิดนึง
พี่อ้ำก็จะชอบมาแบบแซวว่าแบบข้ามมาคนเดียวอะไรอย่างนี้
ส่วนตัวของทริปนี้เพราะทุกคนจะไม่รวมกัน

มีแบบกุกกุกกักนิดนึงนะ มองจากดาวอังคาร
ก็รู้ว่า status ไหนนะคะ